คุณผู้ชมคะให้คุณผู้ชมไปดูพิธีไหว้ครูพิธีนี้ค่ะ คือเขาบอกว่านี่คือวิชาชาตรีหินเบาค่ะพี่อุ๋ย ในอดีตเนี่ยจะเอาก้อนหินที่ลงอักขระแล้วเนี่ยนะคะ ทุบใส่หัว
เหรอ เพื่อให้เห็นว่านี่คือคงกระพันชาตรีฟันแทงไม่เข้า แต่ในคลิปเนี้ยคือทุ่มหลังทุบใส่หลังอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะอะเดี๋ยวลองดูนะคะ อืม ชาตรีหินเบา
แต่ก่อนทุ่มหัวนะคะ สมัยโบราณทุ่มหัวค่ะ เหรอ
เมื่อก่อนทุ่มหัว แต่นี่หลังก็ไม่เบานะ ใช่ค่ะอาจารย์บอกค่ะ
อันนี้คือทุ่มใส่หลังจะได้ยืนยันความคงกระพันชาตรีฟันแทงไม่เข้า
เปลวติดด้วยนะคะ แล้วก็ทุ่มไปที่หลัง ก็ลูกศิษย์เงียบเลยพี่อุ๋ยเห็นไหมคะ คนนี้เขาไม่ร้อง

ไม่ไม่เจ็บหรือ เขาก็ไม่ได้มีอาการเจ็บอะไรคนเห็นคลิปนี้ก็ก็สงสัยแบบพี่อุ๋ยนั่นแหละ
ปฏิเสธไม่ได้ถึงความสงสัย
มีอีกหลายคลิปค่ะลูกศิษย์ไปทำพิธีเยอะ
มีพิธีไหว้ครูนี่นี่มีทำพิธีแบบนี้นะคะ
นายนัทธพงศ์เฉียบแหลม
นี่เขาเคยมีข่าวจำได้ไหมพี่อุ๋ยมีเมียแปดคนอะไรอะ
อ๋อคนนี้เหรอ โอ้โห เนี่ยคนนี้ค่ะ
ด้วยความที่คลิปนี้ไอ้คนนี้นะคะคลิปนี้คนพูดถึงกันเยอะ ครับ
เราก็เลยส่งตินักข่าวของเรากิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
ส่งไปพิสูจน์เหรอ ส่งไปเลยไม่รู้จะโดนหินทุ่มใส่หัวหรือทุ่มใส่หลัง
ระดับติแล้วมันต้องลองพิสูจน์ด้วยหัวแล้ว
เดี๋ยวลองดูพี่อุ๋ยไปถามเกี่ยวกับพิธีนี้นะคะ
นายนัทพงศ์เฉียบแหลมค่ะเป็นคนเล่าให้ฟังว่านี่คือวิชาชาตรีหินเบา
มีมาตั้งแต่สมัยสิงหอนก่อนพระพุทธเจ้าสืบทอดกันมา
คนเรียนวิชานี้ได้ต้องท่องพระคาถาภาษาคูโบน
เนี่ยค่ะแล้วครูก็จะทำพิธีให้
ก้นหินลงอัคระทุบหลังเพื่อความคงกระพันชาตรีฟันแทงไม่เข้า
เขายืนยันว่าสมัยโบราณทุ่มหัวจริงไม่ใช่แค่ทุบหลัง
แต่เดี๋ยวนี้ปรับเปลี่ยนเพราะไม่มีลูกศิษย์ที่ร่ำเรียนจนถึงขั้นแบบ
ขั้นชาญอภิญญาณอะไรแบบเนี้ยค่ะ โอ้มันต้องขึ้นไปถึงขั้นนั้น
ใช่นี่คือความเชื่อส่วนบุคคลต้องใช้วิจารณญาณ
แต่เขาเรียนวิชานี้มาเป็นสิบกว่าปี เมื่อวานก็เข้าพิธีไหว้ครู
ก็เปิดหลังให้ดูนะคะเขาบอกนี่ไงไม่เห็นมีรอยไม่เห็นมีแผลเลย อ่า
เป็นวิชามาตั้งแต่ ยุคของสิงหนนู่นเลยก่อนพุทธศาสนาอีกฮะ พระ
อย่างพระคาถาที่ท่องเนี่ยก็เขาเรียกครูโบ๊น
คือวิชานี้เขาครูท่านบอกไว้ว่า
มันจะสามารถทำให้คงทนได้ถึงกระดูกอะไรแบบนี้
กระดูกหนังเนื้ออะไรประมาณนั้นครับ

ไม่รู้ครับหนักไหมแต่มันก็มีความรู้สึกพี่เหมือนอะไรมากระแทกเรา แบบนั้น
แต่ถามว่าจังหวะนั้นมันอาจจะเป็นเพราะเรามุ่งมั่นในพระคาถามั้ง
ผมก็เลยไม่รู้ว่าหินหินมันลงตอนไหน
แต่รู้อีกทีก็คือถึงหลังเราแล้วอะไรประมาณอย่างนี้
ถามว่าเจ็บไหมมันมันเมื่อยมากกว่า

มันไม่ได้แบบโหเจ็บปวดจนหลังแอ้จุกเนี่ยไม่เคย
ตั้งแต่ทุ่มหินมาไม่เคยจุกแน่นเสียดหรือว่าไม่เคยไม่เคย
มันก็คือหินจากธรรมชาติเนี่ยหนักอยู่ประมาณห้ากิโลหกกิโล
หินหนักห้าหกกิโลเขาโชว์หลังให้
ดูว่านี่ไงคะพี่อุ๋ยค่ะไม่มีแผลไม่มีรอยอะไรเลย
แล้วติก็ถามเพิ่มค่ะ แต่ติไม่ได้ถามเรื่องทำพิธี ครับ
ถามเรื่องอะไร ถามเรื่องเมียแปดคน

ติถามว่าแล้วความรักกับเมียทั้งแปดคนเป็นยังไงบ้าง เออ

ยังไม่มีเพิ่มเป็นคนที่เก้า

คงกระพันแบบนี้ไปก่อนก็แล้วกัน

นายสารวุฒิย้อมศรีหนึ่งในคนที่เรียนวิชานี้นะคะ
ก็ผอมอะค่ะครับ

แต่เจ้าตัวบอกว่าไม่เจ็บ

เฉยครับเหมือนเหมือนเอาหมอนตีอะ
ตีเหรอใช่ครับทั้งทั้งที่หินก้อนนั้นมัน

ก็เฉยเฉยอ๋อแต่ว่าเฉยเฉยแล้วเรานี่ตีนี่ที่บอก
ว่าไม่เจ็บนี่เคยเมียเมียตีหรือว่า ก็เคยแบบมีมีเรื่องมีอะไรกันเนี่ยครับ ก็ไม่ก็วิ่งได้ เจ็บไหม เขาก็วิ่งได้ แสดงว่าอย่างนี้เราก็ อันอันนี้พูดแบบ
สู้เมียหรือเปล่าเนี่ย ประมาณนั้น ติก็นะช่างถาม

ทีนี้ค่ะอาจารย์ขลุยคนทำพิธีชาตรีหินเบา
วันนี้ทำธุระที่ชนบุรีไม่ได้เอาหินมาด้วย
แต่ก็เปิดเผยว่าจุดเริ่มต้นของวิชานี้มาจากพ่อปู่ที่แฝงอยู่ในร่างของอาจารย์เองนี่แหละ
วิชานี้เกิดมาก่อนพระพุทธเจ้า
พ่อปู่ไม่ใช่พระฤษีหรือนักบวชแต่เป็นพรม กระจายทั่วโลก
เกิดที่กรุงกบิลพัส สอนวิชาให้อาจารย์รุ่นเก่าแล้วก็สืบทอดกันมา
ตัวเองบวชเป็นพระที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ก็เลยเรียนวิชานี้จากพระอีกรูปนึง

แล้วก็ถูกส่งไปเรียนกับพระอีกรูปหนึ่งที่ชัยนาธ

มีสรรพคุณเกี่ยวกับความเป็นชายชาตรี
คงทนทุกอย่างไม่ว่าจะถูกทำอะไร
แต่ถ้าใครวิชาไม่ถึง

วิชาไม่ถึงอาจถึงขั้นตายได้นะ
ขอเตือนไว้ก่อน

เขาสืบทอดกันลงมาจากครูจากรุ่นสู่รุ่น

วิชาเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่อย่างนะ
เมตตามหานิยมและคงกระพันธ์
มหาอุดแค้วคาดที่เราเรียนเรียนกัน

ชาตรีนี่คืออันดับสุดท้ายคืออันดับห้าที่ที่หาเรียนกันได้ยากที่สุด
ครูรุ่นเก่าก็เหมือนท่านก็อยากจะ
คือให้อะไรไม่ได้ให้กันได้ง่าย
เพราะมันจะต้องทำอะไรให้มันให้มันง่ายเหมือนประจักษ์อะ
คนมันจะได้ไม่ค่อยกล้าเพราะส่วนมากเนี่ย
มาสิบคนก็เหลือสักคนสองคนที่เหลือก็หนีหมดอะ
ครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังสมัยปู่กอท่านจะใช้เฟี่ยง
นั่งอย่างนี้ให้นั่งอยู่นู่นท่านนั่งเนี่ยท่านจะเอาหินเนี่ยเครื่อง
เครื่องแล้วก็ตกนอกกระชานบ้านตกคอกควายเลย
แล้วก็บางทีก็ฉมวกแทงหลังส่งไปเลย
ให้มันนั่นขึ้นอะเพราะว่ามันโหมันถ้าคือไม่ถึงก็ตายเลย
อืมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะคะอาจารย์ ขุยบอกว่าก็ใช้ครับ
วิชานี้มาสามสิบกว่าปีไม่เคยมีใครเจ็บเลยจริงค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้
ชมค่ะ ส่วนก้อนหินนี่นี่นี่ สิบกิโล กว้างห้านิ้วยาวแปดนิ้วหนาหกนิ้วแบบนี้ สิบกิโลเลยเหรอ
ค่ะ ไม่ได้เอามาค่ะไม่งั้นติอาจจะต้อง แต่วันนี้ไม่ได้เอามา
ลองนิดนึง แม่ ติเลยไม่ได้ วิชาชาตรีหินเบาเลย พอดูท่าน ค่ะ
ทางลติเขาคงอยากอยากได้วิชาไปอย่างเดียวแหละ เมียตีแล้วไม่
เจ็บ ไม่เจ็บ อ่าท่านผู้ชมครับ